แต่เรื่องนี้ เป็นเรื่องของโจรโจรที่ไม่กลัวบาป
กลัวกรรมเลยจริงๆเข้าไปขโมยพระพุทธรูปสัจจะ
ที่มีอายุเก่าแก่กว่าสี่ร้อยปีในวัดไปค่ะ
ดูภาพเลยนะคะจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมาทำอะไร
เหตุนี้เกิดขึ้นที่วัดเขาพระทองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
เมื่อวันเสาร์ที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมากล้องวงจรปิดจับภาพรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีชมพูทะเบียนชัดเจน
กไก่รอเรือแปดเจ็ดเก้าศูนย์นครศรีธรรมราชขับมาจอดในวัดป๊าบคุณเห็นไหม
มีชายหนึ่งคนหญิงสามคนออกมาจากรถดูดูแล้วเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวนะ
เหมือนจะมาวัดเนาะ แต่หนึ่งในสี่คนนั้นคือชายคนเดียวในกลุ่มที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะคะเออ คนเนี้ย
เขาเดินขึ้นมาบนลานบุญลานธรรมลานบุญลานธรรมตรงนี้
หลังจากนั้นเขามีท่าทางพิรุษคุณสังเกตดูเห็นไหม
หมุนไปหมุนมาเดินไปเดินมาเดินไปรอบลานนะคะ
สำรวจมุมนู้นทีมุมนี้ทีจนกระทั่งชายคนนี้เนี่ย ปีนนั่น
ปีนขึ้นไปบนแท่นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป แล้วก็ไปหยิบบางสิ่งบางอย่าง ออกมาค่ะ อ้าว
หลังจากนั้นก็ทำเป็นเดินแล้วก็จากไปจากลานธรรมอย่างช้า
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นลงมาแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหม
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ พระอารยนันท์อานันโทท่านเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
ท่านมาแจ้งความค่ะบอกว่าหลวงพ่อสัจจะพระพุทธรูปโบราณขนาดเล็ก
อายุ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ปีที่ประดิษฐานอยู่บนลานธรรมพุทธบรรพต
หรือลานธรรมลานบุญลานบุญลานธรรมหน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่หายไป
แล้วคาดว่าชายคนในภาพนี่แหละเป็นคนที่ขโมยไป
แล้วกล้องวงจรปิดนี้จับภาพได้ชัดเจนเลยนะคุณผู้ชม และต้องบอกอย่างนี้เนี่ย ครับ
หายไปแบบไร้ร่องรอยเลยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตามจับตัวคนร้ายเนื่องจากว่า
ท่านเจ้าอาวาสไปแจ้งความไว้แต่ล่าสุดคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะ คนร้ายขอพบท่านเจ้าอาวาสแล้วก็นำพระพุทธรูปหลวงพ่อสัจจะเนี่ยมาคืน
เขาบอกว่าเขาฝัน ฝันว่าถูกไล่ยิงทุกคืนคือนอนไม่ได้เลย
ก็เลยทนไม่ไหวตัดสินใจ มาพบท่านเจ้าอาวาสแล้ว ก็เอาพระพุทธรูปมาคืน นี่ไง
แต่เนี่ยคนร้ายร้อนรนทนไม่ไหวนำพระพุทธรูปกลับมาคืนให้ที่วัดเอง

ยนู่นขโมยนี่หรือไปเอาวัตถุโบราณมาเนี่ย
แล้วก็อยู่ไม่ได้ร้อนรนจนสุดท้ายต้องเอากลับมาคืนที่วัดเองเนี่ย
ดูเอาไว้เห็นไหมแค่คิดจะขโมยก็ผิดแล้ว
นี่ขโมยของในวัดเนี่ยไม่รู้จะบอกยังไงว่าแบบใจบาปขนาดไหนนะครับ
ไม่ใช่แค่ในวัดที่เราต้องระวังอย่าไปหยิบฉวยนะ
ที่ท่องเที่ยวต่างก็ต้องระวังอย่าไปหยิบฉวยของที่ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน